การชิงทองมาอีกแล้วคนร้ายมา
รอบนี้มีปืนด้วยแล้วก็มาก่อเหตุตรงหนองจอกเนี่ย

ซุ่มรอเวลาใช่พี่

โอ้โหรวมมูลค่านี่เจ็ดแสนกว่าเลยนะ
ว่าแล้ว

ห้างนี้พี่ไปทุกครั้งที่พี่กลับไปเยี่ยมพ่อเลยนะ

แล้วคิดดูสิร้านนี้พี่ก็ต้องเคยผ่านแน่นอน

ตอนที่คนร้ายเข้าไปก่อเหตุแล้วเห็นป่ะ
คือในมือเขามีปืนอยู่
ใส่เสื้อกันหนาวมาแขนยาวสีดำมีฮูตคลุมหัวมา
แล้วก็เอาปืนมามาชิงทองกวาดสร้อยคอทองคำไป

ซึ่งเขาก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยพลเมืองดีนะ
คนร้ายได้ยินปั๊บวิ่งออกประตูห้าง
นี่เป็นห้างที่บอกว่าอยู่แถวหนองจอกเนี่ยนะ

แล้วก็ตำรวจสืบสวนนครบาลสามเนี่ยไปตรวจสอบร้านทองร้านนี้ค่ะ ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งใกล้ประตูทางเข้าออกของห้างเลย แล้วที่ตู้ตู้โชว์ของร้านอะนะมีรอยเหมือนกับรื้อค้นอะแล้วก็มีชิ้นส่วนสร้อยทองน่ะตกอยู่ พนักงานในร้านก็ยังตกใจอยู่เลยค่ะ ก็ค่อยๆเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟัง
ว่าตอนประมาณสักหกโมงเย็นจริงเห็นนะ
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณยี่สิบกว่า
ไม่เกินยี่สิบห้าสูงสักร้อยเจ็ดสิบห้าก็เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน

แต่ว่าคนในร้านก็ไม่ได้เอกใจอะไร
พอมาใกล้ทุ่มครึ่งคุณผู้ชม
โจรมันจะเลือกก่อเหตุในช่วงเวลาแบบนี้
ห้างใกล้ปิดแล้วก็จะก่อเหตุ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะช่วงใกล้ทุ่มครึ่ง
คนร้ายเข้ามาชักปืนลูกโม่แล้วบุกเข้ามาในร้าน
สั่งให้คนในร้านหลบไปแล้วก็อ้อมเคาน์เตอร์มาเนี่ย
มากระชากตู้โชว์มากระชากสร้อยทอง
หนักหนึ่งบาทตรงนั้นแขวนเอาไว้ยี่สิบสามเส้น
คิดเป็นมูลค่าคูณสามหมื่นกว่านะดอมนะ
ตอนนี้ก็โอ้โหรวมมูลค่าแล้ว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อย บาท

จำได้ไหมแท็กซี่อะไรแท็กซี่สีส้มค่ะ

คือจำได้แค่สีแท็กซี่ ใช่
แต่ทีนี้ทะบงทะเบียนอะไรมันต้องมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วแหละ
ทางผู้กำกับสนหนองจอกเนี่ยนะคะ

บอกว่าคนร้ายตั้งใจมาก่อเหตุเลย
เพราะว่าคนที่ร้านทองก็บอกใช่ไหมว่าเห็นคนร้ายตั้งแต่ประมาณหกโมงกว่า
แล้วเขาก็มาเกาะเหตุจริงช่วงทุ่มกว่าใกล้ร้านปิด
นี่มาฝังตัวรอเวลาเลยนะ
รอเวลาว่าร้านทองใกล้ปิดเมื่อไหร่จะได้ลงมือ
ทีนี้ชุดสืบเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เขาก็พยายามติดตามจับกลุ่มตัวแล้วก็แจ้งไปที่ร้านทองต่าง
ร้านพวกรับซื้อทอง
ให้สังเกตเลยว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้มีไหมมีไหมที่เอาทองมาขายเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับร้อนเงินจะรีบขายทอง
ถ้าเกิดเจอตัวเนี่ยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
เจ้าหน้าที่จะได้บุกไปสกัดได้ทันนะคะครับครับ